คุณผู้ชมคะเมื่อวานเป็นข่าวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐค่ะ
มีแก๊งคนร้ายวัยรุ่นผู้ชายห้าคนขี่รถจักรยานยนต์
แล้วก็หลอกลวงเด็กสาวสองคนมอมเหล้าอายุสิบสามกับอายุสิบเจ็ด
พอมอมเหล้าแล้วก็นำเด็กสาวสองคนนี้ไปรุมข่มขืน
เป็นข่าวพาดหัวหน้าหนึ่งไปเมื่อวานนี้มีความคืบหน้าค่ะ
ทางตำรวจพัทยาจับกลุ่มคนร้ายแก๊งนี้ได้แล้วนะคะ
คือแก๊งนี้ที่ก่อเหตุมีทั้งหมดห้าคนจับได้แล้วสี่
เหลืออีกหนึ่งกำลังหลบหนีไป
ตอนนี้เนี่ยตำรวจก็ได้มีการนำไปชี้จุดเกิดเหตุ
แล้วก็ทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
แต่ว่าทั้งสี่คนที่ถูกจับได้เนี่ยเขาอ้างแบบนี้
เขาอ้างว่าเป็นการสมยอมอ้างว่าไม่ได้เป็นการข่มขืนนะคะ

อยู่อยู่ระหว่างการติดตามจับกลุ่มตัวนะคะ พันตำรวจโทอภินัทวัฒนวรางกูล
รองผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนสภ.บางละมุงบอกว่าหลังจากได้รับแจ้ง
ว่ามีเด็กหญิงอายุ สิบสาม กับอายุ สิบเจ็ด มีอาการเมาสุรา ถูกกลุ่มชายฉกรรจ์
รุมข่มขืนทางชุดสืบสวนก็ลงพื้นที่ค่ะ
รู้ตัวคนก่อเหตุว่ามีห้าคน จากการสืบสวนรู้ชื่อคนร้ายแล้วนะคะ
แล้วก็คนร้ายกลุ่มนี้เนี่ยเป็นแก๊งรถจักรยานยนต์จับได้สี่คนค่ะ
ซึ่งเด็กหญิงทั้งสองคนที่เป็นผู้เสียหายได้พบกับนายสมชายหยาน
อายุยี่สิบสองปีที่บริเวณสวนหย่อมหลังบ้านสุขาวดีแล้วนายสมชายคนนี้เนี่ย
นัดคนร้ายที่เหลือให้ไปเจอ
พากันไปนั่งดื่มเหล้าจนเมาที่บริเวณชายหาดกระทิงลาย
หลังจากนั้นก็ผลัดการพาเหยื่อทั้งสองคนไปข่มขืนที่ห้องพัก
ฟังเสียงผู้ต้องหานะคะนายสมชายหยานะค่ะ
ว่าผมไปจอมเทียนแล้วครับเพราะผมบอกว่าน้องๆเขาบอกว่าผมบอกว่าขอตัวก่อนเพราะผมต้องไปรับ
แล้วผมก็ไม่มาเลยแล้วผมก็ไปจอมเทียน แล้วแล้วตอนแรกที่นัดเขามาค่ะใครใครเป็นคนคุยแชทกับเขาอะคะ อ๋อไม่ได้แชทครับคือรู้จักกันเลยครับ
แบบแล้วก็ชวนกันมากินเหล้าครับ

ชวนไม่ได้ชวนหรอกคือเออเดี๋ยวจะเอา power bank มาให้ชาร์จ
คราวนี้ก็กะจะให้เพื่อนไปส่งบ้านแล้วน้องเขาแบบพูดมี
ว่าบ้านอยู่ไหนไม่รู้ ตอนนี้ผมก็เลยแบบนัดเพื่อว่าจะกิน
เหล้ากันอยู่แล้วแล้วคราวนี้น้องเขาก็เลยบอกว่า ผมถามว่ากินเหล้าไหม
น้องเขาบอกว่าเคยกินเหล้าไหมเขาบอกว่ากินอืม
อันนี้ก็เลยมานั่งนี่มานั่งชวนกันมานั่งตรงนี้
ก็ดีดกีต้าเล่นปกติ แล้วคราวนี้ผมก็เลยขอตัวก่อน
เพราะว่าผมต้องรีบไปรับแฟนใช่ไหมครับคือแบบมานั่งกินกันปกติ
ก็หลังจากนั้นผมไม่อยู่แล้ว แล้วก็เหลือแต่เนี่ย
นี่แหละค่ะก็เป็นเสียงของผู้ต้องหานายสมชายหรือแบงค์ยานะอายุ ยี่สิบสอง ปี
อย่างที่บอกว่าจับได้สี่คนนอกจากนายสมชายแล้วนะคะ
ก็ยังมีนายยอดยิ่งหรือยอดอ่องคำอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
นายวิทยาวัฒน์หรือกบตรงใจลานอายุ สิบแปด ปี
และนายเอนามสมมุติเพราะว่าอายุยังน้อย สิบหก ปีเท่านั้นเอง
ส่วนผู้ต้องหาที่ยังหลบหนีอีกหนึ่งคนคือนายธนชัยหรือบู้เขียวชะอุ่มอายุสิบแปดปี
เจ้าหน้าที่กำลังติดตามตัวพร้อมกับออกหมายจับนะคะ
จากการสอบสวนเนี่ยนายสมชายกับนายยอดยิ่งสองในสี่ผู้ต้องหาที่ถูกจับกุมได้เขาอ้างว่า
มีเพศสัมพันธ์กับเด็กสาวทั้งสองคนจริงแต่เด็กสาวทั้งสองคนเต็มใจ
ก่อนเกิดเหตุมีการแข่งดื่มเหล้ากันแข่งดื่มเหล้ากันจนเมา
หลังจากนั้นเกิดอารมณ์ทางเพศจึงร่วมหลับนอนแต่ไม่ได้ข่มขืนเขาอ้างแบบนี้นะคะ
แต่อย่างไรก็ตามเบื้องต้นเจ้าหน้าที่แจ้งข้อหาร่วมกันกระทำชำเราเด็กหญิงอายุไม่เกิน สิบห้า ปี
โดยเด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตามอันมีลักษณะเป็นการโทรมหญิง
พาเด็กหญิงอายุไม่เกินสิบห้าปีไปเพื่ออนาจารย์แม้ผู้นั้นจะยินยอมก็ตาม
และโดยปราศจากเหตุอันสมควร ร่วมกันพรากเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปีไปจากเสียบิดามารดาผู้ปกครอง หรือผู้ดูแลเพื่อการอนาจาร
คือเด็กเขาอายุไม่ถึงสิบห้าค่ะจะยอมหรือไม่คุณก็มีความผิดอยู่ดีนะคะ
แล้วก็อ้างว่าน้องเขายอมแต่น้องทั้งสองคนเขาบอกว่าเขาถูกข่มขืนนะคะก็อืม
เดี๋ยวติดตามกันต่อสำหรับผู้ต้องหาอีกหนึ่งคน
ที่ยังหลบหนีไปตำรวจก็เลยบอกว่าตอนนี้เนี่ย

อย่าออกจากบ้านโดยลำพังเวลากลางคืน

อย่าไว้ใจเด็ดขาดนะคะอันตราย